แต่ว่าช่วงแรกมาดูเหตุที่มันเกิดขึ้นทั่วประเทศกันก่อน

สงสัยว่าลูกจะถูกล่อลวงหรือเปล่า
ได้ทั้งแม่เล้าไปจับได้ทั้งคนที่มาซื้อบริการ

ตำรวจพระประแดงครับสอบปากคำผู้ต้องหาสองคน
ก็คือนางสาวสุภาพรอาจสามนหรือว่ากุ้ง
คนนี้เป็นแม่เหลาอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็นายภัยบูลสิริพยักษ์หรือว่าตั้มอายุสี่สิบสามปี

หลังจากผู้ปกครองของเยาวชนคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความว่าเนี่ยนะลูกสาวถูกคนคนหนึ่งชักชวนไปขายบริการทางเพศ
ไปกับเพื่อนสองคนลูกสาวเขาอายุสิบเจ็ด

ตำรวจก็เลยนำเยาวชนหญิงทั้งสามคนนี้ไปสอบสวนทั้งสามคนให้การบอกว่า
เคยให้บริการทางเพศกับลูกค้าจริง
โดยมีนางสาวจันทิมาอุ่นละมัยหรือผู้
แล้วก็นางสาวสุภาพรเป็นผู้ติดต่อชักชวน

เนี่ยนางสาวจันทิมาก็ติดต่อทางโทรศัพท์
ขอให้หนึ่งในสามเยาวชนไปขายบริการทางเพศเลยครับ
ตำรวจก็เลยวางแผนรวบตัวได้
ได้ผู้ต้องหาก็คือตัวนางสาวสุภาพรอันนี้เป็นคนที่ขี่รถไปรับเด็กอายุสิบสี่ปี
แล้วก็นายภัยบูลผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นคนที่มาซื้อบริการนะครับ
จากการสอบสวนนางสาวสุภาพรให้การรับสารภาพก็มีการพูดคุยติดต่อซื้อบริการทางเพศจริงกับนายภัยบูล
อันนี้คือเป็นคนซื้อติดต่อให้มารับบริการจากเด็กเยาวชนพวกนี้
เสนอขายบริการทางเพศเด็กหญิงเยาวชนอายุ สิบสี่ ปี ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เด็กได้ไปพันหนึ่ง
เล้าก็เก็บไปสี่ร้อยเป็นค่าหัวคิวกันไป

เออประมาณนั้นเลยไปฟังเสียงผู้ต้องหานะฮะ แล้วเรารู้ได้ไงว่า
ผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ
แสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ส่วนนายภัยบูลก็ถูกแจ้งข้อหากระทำ

ควรเพื่อพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบแปดปี
จากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
ก็มีการส่งตัวทั้งสองคนดำเนินคดี
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาที่เหลืออยู่
ก็คือนางสาวจันทิมาอีกหนึ่งคนต่อไปครับ